คืองูสิงเนี่ยเอ่อเราเราเราก็ตามไปดูนะครับ
มันจะเกิดเหตุอีกอีกคนหนึ่งนะครับ
อีกคนหนึ่งเป็นเป็นค่ายทหารเหมือนกันอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับ

อาจจะเป็นป่าละเมาะแล้วก็เป็น เป็นติดแนวเขตกับอุทยาน
นะครับ แต่แต่ว่าไม่ติดกันทีเดียวนะครับมีป่าสงวนขั้นตรงนั้นมันก็จะเป็นป่าป่าทึบหน่อย
ก็สามารถที่จะ มีมีสัตว์ป่าพวกนี้เพราะว่าพวกแมวดาวเนี่ยก็จะอยู่
ตามท้องไร่ท้องนาอยู่แล้วหาพบได้ง่ายนะครับ อยู่ได้ มีคำสั่ง
ก็ในเบื้องต้นก็จะนำเรียนในในเบื้องต้นตอนนี้ครับซึ่งความผิด

แล้วก็ยิงปืนใน ทางสาธารณะนะครับ แล้วก็มีมีการล่า สัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาต
ก็มีซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาต จำนวนสี่ข้อหาส่งพนักงานสอบสวนนะครับ
ตามตามที่เป็นข่าวในสื่อครับ
ประมาณ สิบห้านาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ โดยขอความร่วมมือจาก
ทางเจ้าที่ทหารใน หน่วยของกองพล ทหารราบที่เจ็ดนะครับ
แม่ริมนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับ
โดยได้พบ ผู้กระทำผิดนะครับซึ่ง ตามข่าว
นะครับคือ สิบเอกเจริญศักดิ์หรือแท็กผ่องศรีสุขนะครับ

พาไปดูสถานที่เกิดเหตุ
โดยในเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบถาม
ก็ ให้การรับสารภาพนะครับว่า
มีการยิงแมวดาวจริงนะครับ
แล้วก็ ในวันที่หก
เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ

ทางทหารเป็นทหารชั้นประทวน นะครับ ใช่ใช่
ก็อ้างว่า ทางแมวดาวเนี่ย มากินไก่ชน
ซึ่งเขาเลี้ยงไก่ชนไว้
หายไปหลายวันแล้วนะครับ

ก็เลยจ้องว่าเป็นสัตว์อะไรเข้ามากิน
ลูกไก่เขาใน ในค่ายนะครับ
ก็เลย ทำการหักกิน
เมื่อเมื่อยิงแล้วครับก็ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์อะไรนะครับ

สัตว์มันก็ตายแล้วก็เขาก็กลัว
แล้วก็พาเพื่อนอีกคนหนึ่งเข้าไปดูซาก
ครับซึ่งจากบริเวณจุดที่ยิงแล้วก็เข้าไปพบซาก
ห่างไปประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ
หลังจากนั้นก็เอาไปโพสต์
โพสต์ใน อ้างว่า

ตัวที่มากินไก่เขานะครับ
ก็ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะอวดอ้างอะไรกันนะ
หลังจากนั้น ก็นำไปแล่นะครับ

ก็เอามา ทำให้เป็นภาพข่าวนะครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็น คน ไปถ่ายลงคลิปลงอะไร
นะครับมีคนแอบเอาภาพหนัง
หนังแมวดาวเนี่ยไปลงคลิปนะครับ
แล้วก็พอรู้ว่าตัวเองกระทำผิดก็เลย
เอาซากแมวดาวไปฝังนะครับ
ฝังสับเป็นชิ้นๆนะครับ
ไปฝังบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนะครับก็
กันทาง ที่
ดำเนินการตรวจสอบนะครับโดยมอบทาง
ผอ.ชัยวัฒน์ ลิ้มวิจิตรอักษรครับ